มีเหตุคนงานก่อสร้างค่ะขอเบิกเงินผู้รับเหมาล่วงหน้า
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันเนี่ยนะคะคนงานคว้ามีดวิ่งเข้ามา
ทางผู้รับเหมาค่ะก็เลยใช้ปืนยิงใส่
อ้างบอกว่าเป็นการยิงเพื่อที่จะป้องกันตัวนะคะ
กระสุนเนี่ยทะลุร่างไปสี่นัดจนทำให้เสียชีวิตค่ะ
ติดตามประเด็นนี้ต่อจากรายงานเลยค่ะ
นายมนูประสงค์อายุ สามสิบสี่ ปีหนุ่มคนงานก่อสร้างชาวพิษณุโลก
ถูกนายปัญญายกรัฐอายุห้าสิบหกปีผู้รับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งเป็นนายจ้างกระหน่ำยิงหน้าบ้านพักในตำบลวัดสนอำเภอระโนด
จังหวัดสงขลา กระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ทะลุร่างสี่นัดเข้าที่สะบักขวาสามนัด
ชายโครงขวาหนึ่งนัดและนิ้วมือขวามีบาดแผลอีกหนึ่งแผล
จากการใช้มือปัดป้องกระสุนปืนก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลระโนด
และเสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังก่อเหตุนายปัญญาขี่รถจักรยานยนต์
ออกจากบ้านที่เกิดเหตุพร้อมกับอาวุธปืน
ก่อนถูกตำรวจชุดสืบสวนสพสามบ่อระดมกำลังออกติดตาม

เพราะระหว่างที่กำลังดื่มสุรากับนายมนูเกิดมีปากเสียงกัน
และนายมนูได้ไปหยิบมีดมาหาที่หน้าบ้าน
จึงได้ชักอาวุธปืนออกมากระหน่ำยิงนายมนูสี่นัด

ตามคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุได้บอกว่า
ผู้เสียชีวิตได้ไปหยิบมีดจากบ้านที่อยู่ติดกัน
หลังจากไม่สามารถตกลงเรื่องค่าจ้างในการทำงานได้
เมื่อผู้ก่อเหตุเห็นผู้เสียชีวิตถือมีดมาถึงบริเวณหน้าบ้าน
ได้ตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปจำนวนสี่นัด
ผู้เสียชีวิตล้มลงไปกับพื้น
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ได้ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีออกไป
นายยงยุทธเทพแก้วอายุห้าสิบสี่ปี
รองนายกเทศมนตรีตำบลบ่อตรุ
ซึ่งเป็นคนที่ผู้ก่อเหตุได้มาบอกให้เรียกรถพยาบาล
เจ้าตัวเล่าว่าระหว่างที่นั่งอยู่ที่หลังบ้าน
ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาหาในสภาพที่ไม่ได้สวมเสื้อ
บอกว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บอยู่ที่หน้าบ้าน
ซึ่งสังเกตเห็นว่าสีหน้าท่าทางของผู้ก่อเหตุนั้น
มีความวิตกกังวลแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ

ส่วนผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
เขาก็วิตกกังวลคล้ายว่าเหมือนเหมือนกับ

ความรู้สึกเขาว่าเขาไม่อยากให้เกิดตรงนั้นแหละ

เขาคงจะหนีไปแล้ว
คงจะไม่มีจิตสำนึกว่าทำไป

รับส่งเขาเนอะใช่ไหมแต่นี่เขายังมีความเป็นห่วง
ส่วนน้องชายของผู้ก่อเหตุบอกว่า
สาเหตุที่พี่ชายยิงนายมนูจนเสียชีวิต
คิดว่าพี่ชายทำไปเพราะป้องกันตัว
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกัน
แล้วผู้ตายไปหยิบมีดมาจากที่บ้าน
ถือเข้ามาพี่ชายจึงได้ยิงสวนไป
เพราะเกรงว่าผู้ตายจะเข้ามาทำร้าย
เนื่องจากในบ้านมีแม่ที่อายุมากแล้วอาศัยอยู่ด้วย
ทั้งนี้น้องชายของผู้ก่อเหตุยอมรับว่า
ตัวของผู้ก่อเหตุเองนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อน
แต่ก็ไม่เคยทำอะไรใครก่อน

และที่สำคัญน้องชายไม่ได้มีพฤติกรรมที่เป็นนักเลง

ญาติได้นำร่างมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่สำนักสงฆ์ช่อพิกุล
โดยนางสาวสิริพรยกรัฐอายุ

ภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า
สามีของเธอกับผู้ก่อเหตุรู้จักกันดี

แต่ยอมรับว่าเคยมีปัญหากันเมื่อหลายปีก่อน
เพราะดื่มสุราแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง
และเมื่อต้องมาสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไป
เธอก็ไม่รู้ว่าชีวิตของครอบครัวจะเป็นอย่างไรต่อไป
ถ้าพูดไม่เข้าเข้าหู อารมณ์ร้อนอย่างนั้นแล้วคนเมาอย่างว่าอะไรนะพอเมาเลยเขานั่นเขาทะเลาะทั้งบ้านทั้งหมู่บ้านแล้ว ยิงปืนทุกคืน
นี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนคนข้างบ้าน
เขาภาวะหมดแล้วเด็กอะไร
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพสามบ่อ

คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
พร้อมคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
และจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้
บุญมีการสอนเสไทยภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน